เรื่องพระที่เขาได้ชื่อว่าเป็นพระจี้กงเมืองไทยกันหน่อยละกัน
เพราะว่าพระที่ใส่จีวรเป็นจีวอนที่ตัดเย็บมาจากผ้าบางสุกุลใช่ไหม
สรุปมีตัวตนจริงไม่ใช่ทำคอนเทนต์ใช่ไหม
ข่าวนี้มีคำตอบดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ

ซึ่งต่างจากชาวบ้าน มีตาทอดลงคือมองต่ำ แต่ในพระในพระวินัยไม่ได้บอกนะว่าหลับตาหรือไม่เนี่ย แต่แล้วทำไมฉันหลับเลย ครับ
มาคุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้แล้ว
แล้วนี่แหละที่ได้รับฉายาพระจี้โกงเมืองไทย

ขึ้นมาให้เห็นเลยไหมเปรียบเทียบให้เห็นเลยไหม
พระจี้กงกับพระที่ได้ฉายาเอ๊ะเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง
นี่ค่ะให้คุณผู้ชมดูก่อนเลยเห็นไหม
ลักษณะคือแบบ ใช่เป็นภาพวาด อ๋อด้านซ้ายเป็นภาพวาด
แต่ลักษณะคือจีวอนขวามือเนี่ยตัดเย็บมาจากผ้าบางสุกุลของชาวบ้าน
คนในโลกโซเชียลก็เลยขนานนามไงพระจี้กงเมืองไทย
แล้วก็มีคำถามด้วยว่าสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า
นักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของคลิป
เจ้าของคลิปคือพระอธิการชะลัดสุจิตโต
เจ้าอาวาสวัดถ้ำแฝดที่กาญจนบุรีท่านยืนยันนะคะ
ว่าพระที่เห็นในคลิปน่ะเป็นพระจริงๆ

ไม่ใช่ว่าจะสร้างคอนเทนต์ดึงดูดให้คนหันมาเคารพสัทธา
และพระในคลิปเนี่ยก็คือหลวงปู่ หลวงปู่เกษตรปะคุโน
อายุแปดสิบปีแล้วค่ะอยู่ที่วัดเขาหินเฮินที่ประจวบ
ซึ่งรู้จักกันมายี่สิบกว่าปีแล้ว
เจอกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะท่านโอ้ยตั้งแต่ตอนออกเดินธุดงค์แล้วนี่นี่นี่
ช็อตนี้จับภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นเลย
มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสิบเจ็ดตุลาที่ผ่านมา
และที่เห็นหลวงปู่ห่มจีวอนแบบนี้เขาเรียกว่าห่มผ้าบังสุกุล
หรือว่าผ้าที่ทิ้งแล้วก็เป็นผ้าห่อศพ
อินเดียส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นผ้าห่อศพใช่ไหม
ชาวบ้านเขาจะนำไปทิ้งแต่เนี่ยพระก็นำมาตัดเป็นจีวร
นักข่าวของเราก็เลยต้องไปที่วัดเขาหินเทินนะคะอยู่ที่ประจวบ ครับ
อยากคุยเหลือเกินกับพระที่ได้ฉายาว่าพระจี้กงเมืองไทยเนี่ยนะคะ
ซึ่งพอไปถึงก็เจอหลวงปู่เกษตรด้วยค่ะ
ท่านบอกว่าอาตมาเนี่ยมีจีวอนชุดเดียว
แล้วเวลาผ้าส่วนไหนชำรุดเนี่ยอาตมาก็จะเอาเศษผ้ามาตัดปะ
มาแทนส่วนเดิมอ๋อนี่ก็เลยเป็นที่มาไงคุณผู้ชม
ว่าทำไมจีวอนถึงแปลกตาแบบนี้
อาตมาทำตามตำราที่ได้ศึกษามา
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคือก็มีพระที่สวมจีวรทำจากผ้าบังสุกุล

พระพุทธเจ้าสวมใส่ผ้าบังสุกุลเหมือนกัน
ลองฟังท่านดูค่ะอาตมาสวมแบบนี้มา สี่สิบสอง ปีแล้ว
เก็บเศษผ้ามา ตามตามข้างถนนหนทางบ้าง
ตามป่าช้าบ้าง กองขยะบ้าง
มันก็ดีเย็บเองเลย เย็บเองทำเอง

แต่ตอนหลังนี้ คนเขาเห็นฉัน
เย็บผ้า เขาเลยเอาจักรเก่ามาถวาย ได้ดีเลย อุ้ย
ดูข่าววันนี้แล้วได้เห็นตัวจริงเสียงจริง
แล้วก็ได้ฟังที่ท่านพูดด้วยที่ท่านอธิบายเนี่ยนะคะ
สรุปก็คืออันไหนชิ้นส่วนจีวอนจุดไหนที่ขาด
ท่านก็จะเอาเศษผ้ามามาเย็บมาปะแบบนี้
ท่านทำเองด้วยอะค่ะ แล้วหลายคนที่เห็นแบบนี้บอกว่า ครับ
อยากที่จะเอ่อถวายอยากจะบริจาคท่านบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเอาอาหารเอาเครื่องดื่มหรือเอาอะไรมาถวาย
อาตมาอยากปลีกวิเวกอาตมาฉันวันละมื้ออยู่แล้ว
ตมาอยู่อย่างพอเพียงตามอัตภาพค่ะครับ